สำหรับข่าวคนดีเรานำเสนอต่อเนื่อง
โดยเฉพาะใครที่เก็บอะไรได้เก็บเงินได้เก็บทองได้
แล้วเอาไปส่งให้ตำรวจตามหาเจ้าของที่เรานำเสนอกันต่อเนื่องนะคะ
รายล่าสุดค่ะอยากจะชื่นชมพยาบาลวิชาชีพ
โรงพยาบาลหนองหานจังหวัดอุดรธานี
เขาเก็บสร้อยข้อมือทองคำได้
หนักถึงสองบาทหลายหมื่นบาทนะคะถ้าคิดเป็นมูลค่าแล้วนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายไม่เก็บไว้เองส่งให้ตำรวจตามหาเจ้าของค่ะ

ใจหลายค่ะ ที่ได้คืนบ่คิดว่าสิได้คืนจ้ะฝากขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อค่ะ

ขอบคุณคนที่เก็บมามากนะคะ

นางอมรนนทชิตนะคะฝากขอบคุณไปถึงพลเมืองดี
เก็บสร้อยข้อมือทองคำหนักสองบาทเอาไว้ให้
หลังจากที่ทำหล่นหายในปั๊มน้ำมันริมถนนสายหนองหานกุมภาวาปีค่ะ
แล้วก็ไปส่งมอบให้กับตำรวจทำให้ติดตามหาเจ้าของได้
ส่วนพลเมืองดีรายนี้คือพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลหนองหาน
ซึ่งเขาก็บอกว่าเก็บสร้อยข้อมือได้เมื่อวานนี้
ขณะที่เติมน้ำมันตอนแรกไม่แน่ใจว่าเป็นทองจริง
ก็เลยเอาไปให้ร้านทองตรวจสอบก่อนด้วยนะ

พอร้านทองนี่ยืนยันว่าเป็นของจริงรีบเลยค่ะ

ครับ นึกถึงใจเขาใจเขาเนาะเราก็เคยเคยเคยของทองเสียนะคะในห้องน้ำมันหล่นลงไปในท่อระบายน้ำเท่านี้น่ะก็จนไปได้ไปซ่อนหาอยู่ใน
น้ำสกปรกเราก็ไม่ไม่ ไม่รังเกียจน้ำเพราะอยากได้ทองคืนเนาะเรา

เอามาแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ

คุณพยาบาลวิชาชีพรายนี้เคยทำทองคำหาย

ที่จะล้วงเอามือลงไปนี่เรายังรู้สึกว่าเราจะต้องมีความพยายาม
และถ้าคนอื่นทำหายก็จะต้องอยากได้ของคืน
ใจเขาใจเราเอางี้นะฮะ โอ้โหแปลเร็วมากนะคะ
ส่วนคุณอมรเจ้าของสร้อยข้อมือนี่บอกว่าลูกสาวซื้อให้เป็นของขวัญ
พอทำหายไม่คิดว่าจะได้คืนขอบคุณพยาบาลใจดีจริงเลยค่ะ
มีคุณค่ามีมูลค่าและยังมีคุณค่าทางจิตใจด้วย
สร้อยข้อมือเส้นนี้ ขอบคุณนะครับ